พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
เธอตั้งใจจะไปศักดิ์รูปพญานาคพญานาคที่เธอเอาไปให้
ช่างศักดิ์ดูเนี่ยโอ้โหภาพเนี่ยดูขลังหน้าเกรงขาม
แต่ว่าสิ่งที่หวังกับสิ่งที่ได้ภาพมันไม่ตรงปกสิฮะ
จากพญานาคที่แบบดูหน้าเกรงขามกลายเป็นอะไรอะ
บอกว่ากลายเป็นงูเขียวหัวโตเอาเนี่ยเนี่ยเปรียบเทียบกันแบบเนี้ย
มันไม่เหมือนเลยนะ อ่าเห็นไหมคุณยังบอกว่าไม่เหมือนเลย
น้องเขาบอกเหมือนอะไรนะคะงูเขียว ดิฉันมองมุมนี้นกแก้ว งูเขียวหัวโต
จริงป่ะ ผมมองเห็นเป็นหนอนด้วยซ้ำไป เออนี่แหละ
กลายเป็นเรื่องราวกลายเป็นประเด็นนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เธอตัดสินใจเลยค่ะเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
ปรากฏว่าพอโพสต์ลงในเฟซบุ๊คค่ะช่างศักดิ์มาอ่านเจอความไม่พอใจของลูกค้า
แทนที่จะขอโทษหรือว่าออกมาแสดงความรับผิดชอบกลับมีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก
ลักษณะคือต่อว่าลูกค้าผู้หญิงคนนี้แล้วชุดคำพูด
ถ้อยคำที่รุนแรงด้วยเช่น เรียกลูกค้าสาวผู้หญิงคนนี้
ว่าเป็นผู้หญิงขายตัว เออแล้วก็ทางช่างศักดิ์เนี่ยยังอ้างบอกว่าคือพญานาคแบบที่สักไปให้ลูกค้าสาวคนนี้มันเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าคือคุณไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปตีความหรือตีตราหรือประเมินใดๆทั้งสิ้นว่าเหมาะมากกว่า ลูกค้าเขามีความ ประสงค์ว่าจะเอาแบบเนี้ยแบบที่เอ้าว คุณต้องคุณต้องคุยกับลูกค้าดิ เออ ขาเอาไปให้ดู
เนี่ยกลายเป็นว่าศักดิ์แบบนี้นะคะแถม ช่างศักดิ์บอกว่าโอ้ผมนี่นะเคยมีผลงานศักดิ์สวยๆมาแล้วเยอะต่อเยอะมากต่อมาก
อันนี้คุณดูสิ นี่คือผลงานที่การันตีล่าสุดของช่างศักดิ์คนนี้นะคะ ทีนี้พอลูกค้าสาวคนนี้เห็นว่าช่างศักดิ์เองเนี่ยไม่รับผิดชอบ
คุณสักให้เราไม่ตรงปกแล้วคุณยังมาด่าเราอีกนี่หรือคือจรรยาบรรณของช่างศักดิ์ ฝากกลุ่มประเทศคอนเป็นสื่อกลางด้วยเพราะไม่อยากให้คนที่คิดจะสักต้องเจอแบบนี้
เนื่องจากว่าร้านศักดิ์ก็อยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชด้วย

แล้วมีบางคนกลายเป็นทนายจำเป็นทนายอาสา บอกข้อกฎหมายบอกว่าไอ้ลักษณะการที่ช่างศักดิ์ใช้ชุดคำพูดแบบนี้ด่าถ้อยคำหยาบคาย เออ
ที่มีการโพสต์ด่าถ้อยคำหยาบคายแบบนี้ ถ้าเกิดไปดูหมิ่นเหยียดหยามเธอเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเธอก็สามารถเอาผิด
ได้ นี่ค่ะเห็นไหมเมื่อสักครู่คอมเมนต์ฟ้องฟ้องฟ้องเลย
มีสิ่งที่เหมือนอย่างเดียวคือหันหน้าถูกด้านตามภาพ
ที่เหลือผมสแกนดูเออก็ไม่เหมือนเท่าไหร่
แสดงว่าคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่บอกว่าภาพไม่ตรงปกใช่ไหม
ถูกเออเห็นใจจังเลย